มากันที่ประเด็นกรุบปนฮือฮากันบ้างดีกว่านะสำหรับปั้นจันปรมะ
จู่หนุ่มปั้นจันก็โพสต์ภาพคู่กับสาวที่สาวริธิสา
แล้วก็มีแคปชั่นที่เหมือนกับว่าเป็นการหยอดแบบจะขายขนมจีบกับฝ่ายหญิง
ทีนี้พอเราเจอตัวที่สาก็เลยไม่พลาดที่จะเจาะไมค์ถาม
ซึ่งนักแสดงสาวก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าปั้นจันจะเข้ามาจีบหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้มีการคุยกันส่วนตัวแต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
จริงหนูก็โสดมานานแล้วนะ
คือจริงเราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ
คือเขารู้จักกับแบบพี่ในแก๊งหนูมากกว่า
ไม่ค่ะไม่ได้ฝากหรือว่าไม่ได้พูดว่าจีบหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเหตุการณ์คือบังเอิญเลยจริงคือมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะคะ
ก็เหมือนเขาเจอแล้วเขาก็ขอถ่ายรูปเฉย
เราคงแบบตอบอะไรไม่ได้มากกว่านี้ค่ะต้องถามเขาว่าเขาจีบหรือเปล่า พร้อมจีบแล้วผมจะเปิดใจไหมครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตเลยค่ะ
ก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็โสดมาสักพักนึงแล้วทำไมอะถ้าเกิดว่าจะเปิดใจก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคต

เพราะฉะนั้นตอนนี้หนุ่มปั้นจันน่าจะมีสิทธิ์แล้วล่ะเจ้าค่ะ ก็ลองให้ฝ่าย